ดูเวลาดูวันที่ ว่าเหมาะจะพาคุณผู้ชมไปหรือยัง
วันนี้ยี่สิบหกวันนี้วันที่ยี่สิบหกพาไปได้นะคะ
ไปที่จังหวัดเชียงใหม่ที่พาไปตั้งแต่ยี่สิบหกเพราะว่าเชียงใหม่เดินทางนานนิดนึง
ได้เตรียมตัวกันให้พร้อมหน่อยนะคะเพราะว่ามันใกล้สิ้นเดือนแล้วแบบนี้คุณผู้ชมค่ะ
พาไปที่แห่งนี้ไปดูต้นตะเคียนศักดิ์สิทธิ์ที่เขาบอกว่าให้โชคให้ลาบกันมาหลายต่อหลายงวดแล้ว

ของแก้บนที่เขานำมาแก้บนนี่เขาหอบชุดไทยกันมาแก้บนเยอะแยะมากมายเลย
ไปค่ะไปที่ศาลเจ้าแม่ตะเคียนวังจปะเฮียเราเคยนำเสนอไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว
เรื่องนี้ดิฉันจำได้นะคะอยู่ที่ตำบลออนใต้อำเภอสรรกำแพงจังหวัดเชียงใหม่
คุณเห็นไหมว่าเนี่ยชาวบ้านเขาถือชุดไทยเป็นชุดไทยผู้หญิงแบบนี้มาที่ศาล
เพราะว่าเขาพากันมาเพื่อแก้บน มาแก้บนให้กับเจ้าแม่
หลังจากที่พากันมาขอโชคขอลาบกับเจ้าแม่เอาไว้เนี่ยนะคะ
แล้วก็ไปเสี่ยงโชคจนได้รางวัลกลับมาโอ้โห
คุณสมพรหรือว่าพ่อเท่าสมพรนะคะชาวบ้านที่ดูแลสารเจ้าแม่ตะเคียนเนี่ยเล่าให้ฟังบอกว่า
เจ้าแม่ตะเคียนต้นนี้นะเป็นต้นตะเคียนที่ชาวบ้านเนี่ยเขาเคารพนับถือกันมาก
คุณดูดูภาพเคารพนับถือขนาดไหน ดูได้จากสี เออ โอ้โห คือ ขาวโพลนไปหมดเลยนะครับคุณผู้ชมครับ
แหม ใช่ค่ะก็เขาบอกว่าขึ้นชื่อในเรื่องของความศักดิ์สิทธิ์มากนะจากงวดที่ผ่านมา
เจ้าแม่เนี่ยเขาให้โชคให้ลาบกับชาวบ้านจนได้รางวัลกันไปเป็นทิวแถวนะคะคุณ
ชาวบ้านเขาก็เลยรวมตัวกันนำชุดไทยโบราณแบบที่เห็นเนี่ยมาแก้บนมาถวายเจ้าแม่
ครั้งนี้ชาวบ้านเขาก็ลือกันว่าเจ้าแม่เนี่ยแสดงอิทธิฤทธิปฏิหารอีกครั้งหนึ่ง

เขาเล่ากันแบบนี้ไงเขาบอกว่าโอ้โหตาลุกวาวกันไปเลยค่ะ
หลังจากที่แสดงอิทธิฤทธิปฏิหารแล้วชาวบ้านวิ่งเลยนะ วิ่งวิ่งวิ่งวิ่งวิ่งเลย วิ่งไปที่แผงลอตเตอรี่ไง วิ่ง วิ่งไปไหน
มีสำหรับหวยคู่แล้วก็หวยโสดด้วยเดี๋ยวเล่าให้ฟังนะคะ
เพราะว่าพ่อเท่าสมพรเขาเล่าให้ฟังว่า

ไม่พูดเยอะเจ็บคอดูภาพเอาเองแล้วกัน
เลขที่แปะไว้เหล่านี้หมดไม่ต้องมาถามแล้วนะ
ไม่รู้ว่าเกิดปฏิหารอะไรขึ้น
ทำให้คนมาแห่แหนกันซื้อเลขนี้เหลือเกินนะคะ
แต่ยังไงก็ตามนะคุณผู้ชมทางพ่อเท่าเขาก็บอกว่าเขาก็เป็นคนนึงแหละที่จะไปเสี่ยงโชค
คืออันนี้มันก็เป็นเรื่องความเชื่อส่วนบุคคลก็ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม
แต่เมื่อสักครู่ที่ให้ดูภาพเนี่ยเป็นแผงขายลอตเตอรี่ที่เขาเขียนว่ามีหวยคู่กับหวยโสด

ก็หวยคู่เนี่ยก็คือเป็นชุดไงชุดคู่ก็คือมีสองใบหนึ่งร้อยหกสิบบาทเพราะใบละแปดสิบบาท
ถ้าหวยโสดนี่เหมาะกับดิฉัน ก็คือซื้อใบเดียวแปดสิบบาทไม่ต้องหารกับใคร ยังไง

ไม่แล้วคุณจะอยากโสดเหรอคะ
แปลว่าดิฉันซื้อผิดมาตลอดชีวิต
เออเป็นไงล่ะคุณคุณซื้อแต่หวยโสดชีวิตก็เลย
โสดเขาเรียกว่าโสดจนอยากไย่ขึ้น
โสดจนฝุ่นเกาะโสดจนไม่รู้จะพูดว่ายังไงแล้ว

ถ้าคุณนิวนาวไม่บอกนี่ดิฉันไม่รู้เลยนะ

แปลว่าคุณนิวนาวเขาซื้อหวยคู่มาตลอด ซื้อหวยคู่มาโดยตลอด

เป็นหวยขี้คือเพิ่มมาอีกเพิ่มมาอีกหนึ่งคน

จ้ะ อ่า ค่ะ ดิฉันต้องเปลี่ยนละ

อันนี้น่าสนับสนุนนะ
แพงไปไม่ซื้อถูกไปก็ไม่เอา
ใช่แล้วเหรออย่างนี้ ไม่ได้ไม่ได้ผิดกฎหมายหมด